ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับส

ด้วยสมอง พี่พี่
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

วันนี้เราตีแสกหน้ากันถึงประเด็นที่หลายคนติดตามมาพักใหญ่แล้ว

กับกรณีของน้องบีมที่ถูกทนายเนี่ยหลอกเงินช่วยเหลือไป

ล่ายยาวเกี่ยวกับความเป็นมาอีกต่อไป
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วล่ะครับ
ความเป็นมาเรื่องราวเป็นยังไง
แต่ผมอยากจะพูดในเรื่องของทนาย

ทนายเนี่ยเป็นวิชาชีพหนึ่งใช่ไหม

แล้วก็ทนายเนี่ย

หมอหลอกคนไข้อย่างนี้

บอกว่าเป็นเพื่อจะเอาเงินค่าผ่าตัด

หมอนี่ต้องมีอะไรใบประกอบโรคศีล

วิศวะก็มีใบที่จะต้องไปสอบ
เพื่อจะมาเป็นวิศวกรคำนวณ

ความเจ็บช้ำของคนที่เวลาที่มีคดี

แค่มีคดีมันก็แย่แล้วใช่ไหมคะ

ไม่ใช่ว่าคุณเป็นโจทย์แล้วคุณจะดีใจนะ

เขาถึงบอกว่ากินขี้หมาดีกว่า

เพราะว่าในกระบวนการที่คุณจะต้องไปขึ้นศาลเนี่ย

ทนายก็มีหลายประเภทคุณมิ้น
เดี๋ยวผมจะบรรยายในเบรกต่อไป

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่มีเรื่องมีคดีความ
ไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่
บางคนไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายคุณมิ้น
ทุกวันนี้เอาพูดกันตรงเราเรากันเองเนี่ย

แล้วกฎหมายมีเป็นโอ้โหพันมาตรา

และแต่ละกฎหมายเนี่ยก็ล้วนแต่มีช่องว่าง
มีวิธีการมีอะไรที่สามารถที่จะให้คนที่มีความรู้เนี่ย
กฎหมายเอาความรู้ต่างเหล่านั้นมาหากิน
ก็เช่นเดียวกันกับหมอครับ
เช่นเดียวกันกับวิศวกรสถาปนิกต่างนี่เป็นวิชาชีพนะครับ
ซึ่งจะต้องมีจัญญาบันแน่นอน
เพราะว่าการเอาความรู้ความสามารถมาเป็นประโยชน์

คุณมิ้นครับคุณมิ้นไปต่างประเทศเนี่ยโอ้โห

ทนายนี่รวยนะครับแต่การรวยของเขาเนี่ยก็เพราะว่ากระบวนการกฎหมายเขาเนี่ย
มันโปร่งใสนะครับมีทนายกี่ประเภท
ทนายถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แพ่งไหมคะ?
หย่ากันก็นี่ คือทนายหย่า เลยนะ เออ อ่า ใช่ จะมีทนายหย่าร้างที่เขารู้กันว่า ถ้าจะหย่าร้างจะฟ้องหย่า
ต้องบริษัทนี้ต้องคนนี้ต้องทีมนี้ใช่ไหม
เป็นทนายเฉพาะทาง ทนายเกี่ยวกับคดีแพ่ง ทนายเกี่ยวกับคดีอาญานะครับ
แต่ของไทยเรามันสารพันคดีนะ คือเป็นทนายทำได้หมด
ได้หมดเพราะว่า เราเหมือนกับ คนไทยเรายังไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเยอะ
แล้วก็เกรงกลัวเรื่องกฎหมาย ใช่เพราะไม่รู้
ใช่ไหมเพราะไม่รู้พอไม่รู้ปุ๊บทนายเขาพูดยังไงเอ้าก็เชื่อเขาหมด
ต้องเชื่อ ถือว่าเขาเป็นผู้รู้ไงคะ อ่าก่อนที่จะอ่า มีขึ้นศาลเนี่ยทนายเขาก็
ต้องให้แต่งใบให้เซ็นตรงนี้ครับอันนี้คือใบแต่งทนาย
ทนายตัวแสบนั่นมันคงไม่ไปรับเงินไม่ได้

ให้เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนในการว่าความเป็นตัวแทนที่ถูกต้อง
ตามกฎหมายที่จะไปรับสตางค์ต่อลองอะไรต่าง
ทีนี้เมื่อเราพิจารณาแล้วว่ากฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและประชาชนไม่รู้
ก็มีประชาชนบางคนที่ แหมอย่างว่าแล้วครับ ไม่มีสตางค์
ถูกไหมครับดังนั้นก็จะต้องไปไปขอแรงล่ะครับ
เป็นพวกทนายอาสาใช่ไหม ทนายอาสาทีนี้เราต้องเข้าใจก่อน
ว่าในกรณีนี้สภาธนายความเขาก็บอกมาแล้วบอกอันนี้ไม่ใช่ทนายอาสา
เพราะถ้าทนายอาสาเนี่ยก็ต้องไปแจ้งหาลือไปแจ้งกับสภาธนายความ
ใช่ค่ะซึ่งทางนั้นเนี่ยจะเป็นคนแต่งตั้งทนายอาสามาให้ เออนั่นนะครับ
เพราะฉะนั้นจะแต่งตั้งทนายอาสาเนี่ย สภาทนายความเขาก็ต้องดู
ไอ้นี่ไม่มีสตางค์หรือว่าโอ้ยนี่มีสตางค์แล้วจะมาขอทนายอาสา
ส่วนมากก็มักจะเป็นผู้ที่ไม่มีสตางค์ไม่มีความรู้นะครับ
เขาก็เลยมาขอว่าให้สภาธนายความช่วยหน่อย
สภาธนายความก็แต่งตั้งทนายอาสาแต่ผมก็คิดนะคุณมิ้น

ทนายอาสาเนี่ย ถ้าไปช่วย คนที่ยากไร้เนี่ย
มันอยากจะมีทนายอาสาเยอะไหมเนี่ยหรือว่าทนายที่จะเก่ง
มิ้นคิดเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่เท่าที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย
หลายคนเวลามีคดีความก็ยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้ได้ทนายมือดี
ซึ่งทนายมือดีเนี่ยราคาแพงมิ้นนั่งคิดอยู่ตลอดเหมือนกันว่า
แล้วทนายอาสาเนี่ยจะมีใครยอมทำงานฟรีเอาพูดง่ายเลย
นั่นน่ะสิใช่ไหมเพราะว่าทนายอาสานี่เขาก็เป็นทนายที่อาสาสมัครอะ

อยากจะมาช่วยเหลือแล้วคนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยก็คือไม่ได้จ่ายสตางค์

เพราะฉะนั้นเอ๊มันจะได้ทนายที่เก่งไหม
เหมือนหมอถูกไหมล่ะครับหมอหมอก็เก่งเขาจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ
เขาก็ต้องไปอยู่ในที่ที่แบบโอ้โหคือจนที่ทำงานเพื่ออุดมการเนี่ย
แหมมันก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมครับ มันลำบากจริงๆเพราะว่าคนที่จะมาคิดแล้วก็ไม่หวังอะไรเลยเนี่ย
คุณมินครับผมก็เลยแบ่งประเภทของทนายความออกมา

ในสถานะที่ผมเนี่ยผ่านทนายมาเยอะพอสมควร

ใช่ผมก็เจอเป็นส่วนมากแล้วคุณมิ้นคุณมิ้นรู้ไหมว่าบางปีเนี่ย

ปีเดียวนี่แหละครับเรียกว่าหมายสารนี่มาเป็นรายอาทิตย์ครับ

ครับคือต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาที่เราตกระกรรมลำบากก็คือมีคดีนี่แหละ
มีเรื่องมีราวมีต้องไปขึ้นศาลเป็นคดีความกับเขาเนี่ยเราทุกข์นะ

อย่างที่ผมบอกไม่ว่าโจทย์ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ไม่ว่าจะเป็นจำเลย
แต่ชีวิตนี้ผมไม่เคยเป็นโจทย์เลยนะ
จริงนะครับมันเป็นเรื่องแปลกครับผมเป็นแต่จำเลย

ครับเป็นเคยแต่เป็นจำเลยดังนั้นเมื่อมีทุกข์เนี่ย คนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ย
ที่จะมาช่วยเหลือเราในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยย่อมเป็นทนาย
เพราะคนที่เรียนกฎหมายสูงสุดก็คือคนก็หวังว่าจะขึ้นเป็นผู้พิพากษา

นะครับ ธรรมดาสุดก็คือต้องเป็นทนายทีนี้ทนายในปัจจุบันก็มีทนายหลายประเภทแล้วครับ
อาจจะเป็นในเรื่องของทนายบริษัทที่จะไปปรึกษาหาลือเรื่องคดีความบางบริษัทใหญ่เขาก็จ้างทนายไว้เลย

อ่าเป็นทนายประจำอยู่ของแต่ละบริษัท
ตรงนี้คือที่ผมจะบอกท่านผู้ชมให้เข้าใจว่าทนายเนี่ยมีหลายประเภท
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เหมือนกับจะไปหาหมอล่ะครับเจ็บตาแต่ไปหาหมอหัวใจ

นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นทนายก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับทนายก็มีหลายประเภท
ดังนั้นก็แล้วแต่ละครับว่าคนที่มีคดีความจะมีความต้องการจะไปหาทนายก็ต้องเก่งเฉพาะทาง
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ทนายเนี่ยจะเก่ง กฎหมายทุกฉบับเพราะกฎหมายมันเยอะมากนะครับ
มีทั้งกฎหมายพรบนั้นกฎหมายพรบนี้
คือเราเองเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเยอะ
ถูกต้องแล้วก็อย่างที่คุณมิ้นว่าคือฝรั่งถึงแบ่งทนายออกมาเป็นเฉพาะด้าน
เฉพาะด้าน เขามีปัญหาเรื่องขับรถเรียกร้องค่าเสียหาย อ่าก็ต้องไป หาทนายคนนี้ อ๋ อ
แต่ถ้าเกิดไปมีเรื่องคดีความหย่าล้างกันต้องไปหาคดีเกี่ยวกับทนาย
อย่างบางคนที่เป็นคนไทยที่อยู่อเมริกาอยากจะไปแอปสมัครเป็นคนสัญชาติอเมริกา

สถาปนิกเหมือนกันครับมันเป็นวิชาชีพเฉพาะทางซึ่งจะต้องมีความสามารถเฉพาะด้าน
เดี๋ยวผมจะพูดในเบรกถัดไปว่าประเทศไทยเราเนี่ยเอาเป็นแบบพื้นนะ
ไม่ต้องไปเป็นทางการนะครับมีทนายอยู่กี่ประเภท
หลายคนอาจจะยังคิดอยู่นะคะว่าฉันไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องกับคดีความ
แต่เรื่องนี้รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูกันหน่อย
ทนายบ้านเรามีกี่ประเภทเผื่อเกิดอะไรขึ้น
จะได้ไปหาถูกโรคสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนวาร่า
Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย มินเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะเคยพบเจอพบพานกับทนายมาบ้าง
อีกหลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยเข้าไปคลุกคลีกับทนาย
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณชุวิตผู้ซึ่งผ่านทนายมาค่อนข้างเยอะแล้ว
แบ่งประเภทกันหน่อยว่าทนายบ้านเราเนี่ยมีประเภทกี่ประเภทและเป็นแบบไหนบ้าง
ได้ครับคุณมีนครับที่ผมพูดเรื่องนี้ผมบอกก่อนนะ
จะด่าผมก็ไม่ว่าหรอกนะครับเพราะว่าทนายดีมันก็มี

นะครับก็แปดหมื่นกว่าคนทนายในประเทศไทย
ดังนั้นอย่างกรณีแม่น้องบีมสังคมก็คงเห็นแล้วครับ

คือต่างประเทศเนี่ยคุณมิ้นครับเขายกย่องคนที่เป็นทนายนะ
ต้องบอกก่อนเพราะว่าอย่างที่คุณมิ้นเห็นนั่นแหละ
คือทนายความเป็นอาชีพที่ร่ำรวยโอ้โหใครเป็นทนายนี่
เรียนรู้เรื่องกฎหมายเนี่ยในประเทศที่เขาเจริญแล้วเขา
เขาใช้กฎหมายนี่ครับเขาไม่ได้ใช้อย่างอื่นถูกไหมครับ
ใช้กฎหมายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งทนายล่ะครับ
แต่ประเทศไทยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อย่างกรณีทนายอย่างนี้ถามว่าจนบัตรนี้แล้วล่ะ

เออทนายชื่ออะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าหลบไม่เห็นหน้า
ไม่รู้ไปไหน โทรไปก็ ไม่รับ หาไม่ เจอสัก ที
ถามว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีกระบวนการลงโทษยังไง

หรือว่าเขาจะกระบวนการทางสังคม
เพราะว่าทนายสมมุติว่าแปดหมื่นคนเนี่ย

เพราะว่ามันคือตัวแทนวิชาชีพ

หรือว่ายังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อย่างนี้กูก็เคยทำมา

เพราะว่ามันทุกคนต้องปกป้องอาชีพ
ซึ่งเป็นอาชีพที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ

ถ้าเกิดมีหมอไปทำร้ายคนไข้ไป
หมอด้วยกันก็ต้องปกป้องเพราะฉะนั้นต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นก็รู้กันในหมู่อยู่แล้วครับ

คนนี้ต้องระวังนะคนนี้เคยทำอย่างนี้มาก่อน
ในประเทศไทยที่ผมบอกเนี่ยประเภทแรกเลย
ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นในบางรายการอย่างเช่นรายการนี้เชิญ
ทนายคนนั้นคนนี้มาให้ความรู้ผมก็เรียกว่าทนายพวกนี้เป็นทนายวิชาการ
ทนายวิชาการ ทนายวิชาการแน่นอนครับเก่งในเรื่อง
ตัวบทกฎหมายแต่ว่าไม่เคยไปขึ้นศาล อ๋อเป็นสายสอนอย่างนี้
ถูกต้องครับเพราะว่าอาจจะเป็นท่านอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ
สอนให้ความรู้ด้านกฎหมายแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าทนายทุกคนจะไปขึ้นศาลนะครับ
เพราะกระบวนการที่ไปขึ้นศาลเนี่ยมันมีแท็กติกอะไรอื่น
อีกเยอะแท็กติกที่ว่าก็คือต้องมาดูอัฐคดี
ดูซิว่าเวลาขึ้นยังไงจะไปที่ไหนจดหมายสารเรียกตัว
มันเยอะฮะขั้นตอนพวกนี้มันเป็นเทคติกซึ่งทนายที่จะขึ้นไปสู่กระบวนการของศาลเนี่ย
เขาจะต้องรู้เขาจะต้องเข้าใจ นะครับดังนั้นก็เรียกว่าทนายทั่วที่ว่านี่คือทนาย
วิชาการอาจจะเป็นดรนะไหมครับ
อาจจะเป็นอาจารย์แต่ไม่ได้หมายความว่า ทนายต่างเหล่านั้นเนี่ย
จะไปขึ้นศาลได้นะครับหมายถึงว่าไปขึ้นถูกกระบวนการไปเป็นทนายแก้ต่างให้
ไม่ใช่นะครับแต่ถามว่ามีใบอนุญาตทนายไหมมี
แต่อาจจะไม่เคยขึ้นอืมนะครับสองทนายโจรฮะ
เอาพูดเลยครับต้องมีครับมันเป็นทนายโจรทนายโจรก็คือใช้ เอ่อ
กฎหมายเนี่ยพลิกแพลงว่าความให้คนผิด อ่าถูก ไหมครับอ๋อ อัน เนี้ย
จริงในภาพยนตร์ในต่างประเทศเราก็เห็นบ่อยนะ
คือว่าว่าความจากที่คนผิดจริงจริงคือทำผิดจริงจริงอ่า
ช่วย ใช้ ใช้ช่อง ทางของ กฎหมาย นะครับช่องทางกฎหมายคนที่ก็ทำให้ถูก ก็ คือทำให้พ้น รอดจากคดี เออ
ค้ายาเสพติดล่ะ เออนะ เอาผมพูดเลยเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนก็มันมีทนายพันนั้นได้ ที่มันไปโกงเอา เงิน
จาก เด็กที่เขาให้มาแล้วพิการเนี่ยมันมีใจไปโกงขนาดนั้น
ถามว่าไม่มีเหรอครับทนายโจรไปไปเตรียมกับฝ่ายตรงข้ามมีไหม
แล้วไปทำสำนวนให้อ่อนลง หัก หลังอะหักหลัง อะล้มคดีอะ คือคือ ฝ่ายตรงข้ามในที่ อ๋อ
แบบนั้นก็ด้วย เอ้าทำไมไม่มีเหรอ ไหนไหนก็พูดแล้วก็ต้องพูดให้หมด
ทำไมครับมันมีไหมที่ทนายไปว่าความให้เราฝั่งหนึ่ง
แต่ไปตกลงกับอีกฝั่งนึงเฮ้ยเดี๋ยวกูจะให้มันอ่อนให้มันซอฟต์นะ
หัวกันว่างั้น หัวกันอะมีไหม ทนายโจรไง ก็คงจะต้องมีบ้าง
ทนายที่มีเรื่องช่วยเหลือคนค้ายาเสพติดนะครับใช้ช่องทางใช้ลูกเล่นต่าง
ใช้หลักฐานนะครับในการแก้ต่างในการต่อสู้หลุดทนายโจร
ทนายสายโจรพูดง่าย ทนายให้โจรอย่างนี้เหรอคะ?
ฆ่าคนตาย เสร็จแล้วก็ไปช่วย ทำไมครับเพราะว่าการที่บอกว่าเป็นทนายเนี่ย
เป็นการพดุงถึงความยุติธรรมนะครับไม่ใช่ไปหาช่องว่างของกฎหมายแล้วไปช่วยเหลือ
คือพออยู่ไปนานเนี่ยทนายก็เริ่มเริ่มสูญเสียตัวตนลงไปเหมือนกับนักการเมืองแหละครับ
นะครับ ทนายก็จะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากได้เงิน ถูกไหม คือถ้ามองในแง่ว่าเป็นอาชีพ
ก็ต้องทำงานเพื่อเงิน แล้วเขาบอกว่าทนายความเนี่ยที่ที่เคยได้ยินมานะ
เขาบอกว่าปฏิเสธลูกความไม่ได้ ปฏิเสธลูกค้าไม่ได้ ครับ ปฏิเสธลูกความไม่ได้
ความหมายว่ายังไงมินก็ถ้าสมมุติว่ามีคนมาขอให้ช่วยเรารับงานนั้นไปแล้ว
ต่อให้เขาผิดจริงเราก็ต้องเราก็ต้องช่วยเหลือเขาป่ะคะแบบนั้นป่ะคะ?
ไม่น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเอาสมมุติว่า คือจัญญาบันของอาชีพทนายความเนี่ย
เขามีเขียนไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปเขาเรียกว่ามัญญาติ อ่า
ของทนายความอาจจะ ก่อนที่จะพูดอย่างนั้นผมจะพูดทนายประเภทที่สามก่อน ค่ะ ค่ะ
ทนายวิ่ง ทนายวิ่งรับวิ่งอย่างเดียว ทนายวิ่ง วิ่งไปไหนคะ?
ก็นับวิ่งรับเคลียร์คดีนะครับไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ
ขึ้นว่าความไม่เป็นวิ่งอย่างเดียว
เขาเรียกกันสั้นๆว่าทนายวิ่งไม่ใช่วิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่นะครับ อ๋อไป
รับวิ่งคดี รับวิ่งคดีคำว่าวิ่งคดีหมายความว่า
ก็สามารถที่จะประสานคุยกับคนนั้นคนนี้อ้างคนนู้นอ้างผู้ใหญ่นะครับ
เออคือจะจบคดีโดยที่ไม่ต้องขึ้นศาลล่ะพูดง่าย
ทนายวิ่ง อ่าไกลเกลี่ย สายใต้โต๊ะ สายไกลเกลี่ย อืม อืม
สายวิ่งเขาเรียกว่าทนายคือสับย่อทางวงการเขาเรียกทนายโจร
ทนายวิ่ง ทนายวิชาการ อะ ถูไหมล่ะครับ อ่า อ่า รู้จักประเภทแล้ว
มีอะไรอีกคะ ทำไมครับสี่เอาสี่สี่ที่ท่านรู้จักมาคือทนายอาสา
ทนายอาสาก็แน่นอนครับเมื่อไปอาสาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เงิน
คุณมิ้นก็ดูว่าแล้วกันว่ามันจะเก่งไม่เก่งอะ อ้าว อืม
ถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ ที่บ้านมีสตางค์อยู่แล้ว
แล้วมีจิตอาสาอยากจะช่วยจริงอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่ง ก็อาจจะมี
นะครับ แต่ทนายอาสาก็ส่วนมากแล้วครับ ว่าทนายอาสาเนี่ย ในคุกเขาเขามีคำพูดนะ
เพราะในคุกเนี่ยเขาติดคุกกันมาใช่ไหมเขาใช้ทนายอาสา
ก็ตบโต๊ะผางมีหน้ามึงถึงติดคุก เอานี่ก็ต้องพูดก่อนนะครับ
ในคุกผมเอาประสบการณ์มาเล่าถูกไหมครับเขาบอกว่าทนายอาสามก็มีนะครับ
เพราะว่าเป็นการอาสาก็ต้องใช้ทนายที่อาจจะไม่มีประสบการณ์ไหม
นึกภาพเด็กฝึกงานนึกถึงภาพเหมือนว่าเพิ่งจบมาใหม่
แล้วก็ให้ฝึกหา จะสะสมทนายไอ้สะสมคดีอ่า
เพื่อให้มีประสบการณ์ก็ต้องไปว่าความคดีอะไรต่างเนี่ย
ก็ต้องอาสาเขาเพราะว่าบางทีเนี่ยจะไปให้คนเข้ามาจ้างก็ไม่มี
โอ้โหทำไมไม่เคยเจอล่ะครับก็คิดค่าจ้างเป็นชั่วโมง
เดี๋ยวนี้เอาคิดเหมือนฝรั่งคือฝรั่งเนี่ยคิดค่าจ้างทนายเนี่ยเป็นชั่วโมง
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันประเทศไทยก็คิดเหมือนอย่างนี้เหมือนกันครับ
คิดเป็นชั่วโมงค่าหาลือชั่วโมงละห้าพันบาท
ชั่วโมงก็หมื่นนึงแล้วคิดเป็นรายชั่วโมง
อันนี้ก็หมายถึงทางด้านเกี่ยวกับคดีทางแพ่งก็เป็นไปได้
เพราะว่ามีการว่าความกันคดีกันเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
ถูกไหมเขามากันเป็นทีม ถูกไหมครับ ค่ะ
มีการตั้งคณะทนายมีทนายมาห้าหกคนมีความรู้ความสามารถ
เพราะฉะนั้นเขาก็คิดค่าปรึกษาหาลือเป็นรายชั่วโมง
คือผมพูดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับพูดเป็นกลางนะครับ
ไอ้ที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทนายทุกคนนะ
อันนี้พูดถึงในส่วนที่ที่มันมี
ไหนมันมีคนทนายเลวออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครพูด
ผมก็จะพูดให้ฟังว่าทนายประเภทนี้ไม่ใช่ไม่มี
แล้วก็ต้องแบ่งแล้วก็ต้องให้เข้าใจให้ประชาชนตาสว่าง
ให้เข้าใจว่ามีทนายอยู่หลายประเภท
ไม่ใช่ว่าเป็นทนายแล้วเรียกทนายหมดก็เหมือนกับหมอ
ไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นหมอหมดหมอฆ่าคนตายมันก็มี

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถึงบอกว่าทนายหน้าเลือด

แต่ถ้าไปคิดกับบริษัทใหญ่ก็ไม่มีปัญหาเขามีปัญญาจ่าย
แต่บางคนเนี่ยโอ้โหคิดเป็นชั่วโมงจะไหวเหรอ
คือเห็นอยู่ว่าเขาอาจจะไม่มีกำลังพอแต่ก็คิดตามนั้น
ถูกต้องครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรได้
บางคนก็บอกว่าอย่างนี้กรณีห้าล้านอย่างนี้ ได้ห้าล้าน

ขอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ถ้าผมได้ห้าล้านนะขอครึ่งหนึ่งเลยนะ

มันเอาไปหมดเลยแล้วเอาไปแบบหน้าด้าน
เอาไปแบบผิดกฎหมายด้วยแต่ถามว่าทำได้ไหมมันทำไปแล้ว
หกทนายอวดเบ่งโอ้ยผมชนะแน่
อย่างนี้ผมเคยว่ามาเยอะแล้ว เหมือนไฮโลเปิดถ้วยแทง
คือหลับตาก็รู้แล้วครับว่าจะตัดสินยังไงรู้หมดนะครับ
อย่างนี้ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นผมว่ากันมา

แพ้ ส่วนมากจะแพ้ แต่ว่า ตอนก่อนขึ้นเนี่ยมันจะชนะเออ
ภาพดี ถูกต้องครับก็คือทนายอวดรู้อวดเบ่งนะครับ
เพื่อว่าอะไรเพราะว่าคนไม่รู้กฎหมายโอ้ เหรอ โอ้ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ เขาก็ต้องเชื่อ เนาะ
แล้วก็จะรู้หมดบางครั้งเอาสำนงสำนวนมาเปิดอุ้ยอย่างนี้ไม่มีปัญหา
คือใช้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ย มาเอาประโยชน์ถูกไหมครับ
เพราะคนไม่รู้กฎหมายนี่ครับก็ต้องพูด คุณมิ้นครับคุณมิ้นเก่ง
บางคนเก่งเรื่องนู้นเรื่องนี้การค้าแต่ไม่รู้เรื่องกฎหมาย
จริงคือต้องยอมรับจริงว่าเราทุกคนมีความถนัดกันแต่ละด้าน
แต่ว่าเรื่องกฎหมายพูดกันตรงเลยไม่มีใครอยากอ่านตัวหนังสือ

สองภาษากฎหมายที่อ่านลำพังแค่อ่านมาตราเดียวทำความเข้าใจก็ยากแล้ว

คือมันไม่ได้น่าอ่านเอาพูดตรงเลยถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ก็ตาม

คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันกระบวนการของกฎหมายเนี่ยมันมีคนด้านธุรการด้วย

ทนายพวกนี้อาจจะเป็นทนายอ่อนหัดทนายเพิ่งจบ
ทนายที่ยังฝึกงานอยู่นะครับ
คุณไปเรียกกับทนายเขาก็อาจจะบอกว่าเขามีใบว่าความอะไรอย่างนี้
แต่ขั้นตอนเขาเนี่ยอยู่ที่กระบวนการเรียนรู้อยู่เป็นแค่ไป เอา เอกสารไปไปที่ศาลไปเอา เอกสารไป ประสานงานอืม วิ่งส่งของเอกสารอืม อา ๆๆ
คือยังไม่ได้ถึงขั้นตอนที่จะไปว่าความ
ดังนั้นทนายพวกนี้ก็ทนายส่งเอกสารแหละ
ข้อที่แปดนะครับที่ผมบอกทนายมาสดี
มากันเป็นทีมครับมาทีสี่คนห้าคนมองเห็นแล้ว
โห ดูดูดูแบบทางการมากเลยครับ ดูยิ่งใหญ่
แต่ละคนใส่ส่งใส่สูตรมามีโน้ตมีอะไรนะครับ
มีกฎหมายมีหนังสือเกี่ยวกับไอ้นั่นไอ้นี่มาแต่ไม่รู้เรื่อง
คือที่ผมพูดให้สรุปให้ฟังเนี่ยมันมีหลายประเภทคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไม่ได้หมายความทั้งหมดนะครับผมก็บอกว่ามันแปดหมื่นคนนี่
ทนายทั้งประเทศไทยมีแปดหมื่นกว่าคนมันก็มีทนายอย่างที่ผมบอกมาเยอะแยะ
ทนายที่เก้าคือทนายจับฉายคือรู้ทุกเรื่องเอาทุกอย่างทุกคดีทุกอย่างทำหมด
ทำจนจำตัวเองไม่ได้ว่าไปว่าความจะไปคดีไหนบางทีไม่ได้ไป
สารนัดแล้วก็ไม่ได้ไปฮะลูกความอะไรมานั่งรอทนายปรากฏว่าทนายลืม
เพราะว่าเยอะจัดคือทนายจับชายว่ามันตั้งแต่คดีแพ่งคดีอาญาคดีฆ่าคน
คดีค้ายาคดีจราจรเอาหมดทุกเรื่อง ห้าพัน สามพันรับหมด นะครับ รับหมดอ๋อ
นี่คือทนายจับชายนะครับส่วนที่สิบเดี๋ยวนี้มีทนายฝรั่ง
ถูกไหมครับมีทนายฝรั่งเพราะว่าเรามีการค้าขายกับต่างประเทศ
บริษัทฝรั่งมาเปิดที่เมืองไทยก็มีนี่คะ
ถูกต้องครับเพราะว่ามีการค้าขายกับต่างประเทศมีการ ทำสัญญงสัญญาต่าง
ก็จะมีทนายฝรั่งนี่แหละครับเข้ามาหากินมาครอบทนายไทยอีกที
อาจจะ สู้เขาไม่ได้นะ ครับทนายฝรั่งนี่ก็ดุเหมือนกันล่ะครับคือแพง อืม ค่ะ
อันที่สิบเอ็ดนี่คือทนายชาวบ้านทนายชาวบ้านนี่หากินตามห้องเยี่ยมเรือนจำครับ
เดี๋ยวประสานงานให้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยววิ่งประกันให้
ก็แบบว่าล่ะครับ สามพัน ห้าพัน หมื่นนึงเอาหมด

อย่างนี้ก็หายเหมือนกันครับตามหาทนายตัวเองไม่เจอ
ท่านผู้ชมครับที่ผมสรุปมาเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
จากประสบการณ์ที่ผมมีทั้งจากชีวิตจริงทั้งในเรือนจำ
จากที่พบเห็นคนที่ผิดหวังพลาดพลั้งจากกระบวนการว่าจ้างทนาย
ดังนั้นกรณีทนายของแม่น้องบีมเนี่ย
ซึ่งเอาความรู้ความสามารถทางกฎหมายไปหากิน
และเอาประโยชน์จากประชาชน
จนบัตรนี้แล้วก็ยังไม่ปรากฏตัว
ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรนะครับ
ซึ่งใจลึกของผมเนี่ยคุณมิ้นครับท่านผู้ชม
ผมเชื่อว่าจะได้เงินลำบากเหมือนกันนะครับ
ต้องติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณชุวิตบอก
อาชีพทนายเนี่ยเป็นวิชาชีพแล้วต้องยอมรับจริงว่าเป็นอาชีพที่
อาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างสูงนะคะ
จากลูกค้าหรือลูกความก็ตามเพราะฉะนั้น
ก็เนี่ยแหละค่ะ ตามที่คุณชูวิทย์ list มาให้ดูมีเหล่านี้เพราะฉะนั้น
ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เข้าใกล้คดีความเท่าไหร่
เราพักกันอีกครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อ

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
แล้วคุณมิ้นทราบไหมว่าทนายที่ดีจะเป็นยังไง?
นั่นสิกำลังอยาก ถามอยู่เหมือนกันว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าทนายไหนดีจริงเออ นั่นน่ะสิ ผมบอก
ใช่คือทนายเนี่ยต้องมีความจำเป็นเลิศคุณว่าไหม

ไหมครับคือถ้าเป็นสายที่เขาเรียกว่าตั้งสมัยเด็กเด็กเนี่ย
คนที่จะเรียนวิทย์นี่คือเติบโตก็คงอยากจะเป็นหมอ
อยากจะเป็นวิศวะแต่ถ้าสายสินเนี่ยก็คืออยากจะมาเป็นทนายล่ะครับ
เพราะถือว่าทนายเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติอย่างที่ผมบอกนะ
ความจำเนี่ยแน่นอนครับจะต้องเลือกเพราะโอ้โหมาตราเป็นพัน กฎหมาย
ถูกไหมครับ ทีนี้อันที่สองเนี่ยต้องมีไหวพริบไหมคุณมิ้น ทนายต้องมีไหวพริบ นะครับ ต้องมีไหวพริบมากครับ ไม่ใช่ทนายบื้อผือทนายจะตรงไปตรงมาถึงขนาดว่าตัวอักษรเป็นตัว ต้องมีค่ะ ต้องมีอย่างมากด้วย
ตัวอันนั้นก็คงไม่ได้ นะครับอันที่สามครับเขาบอกว่าต้องมีมารยาทที่ดีนะ ครับ คือในในที่สภาทนายความหรือแม้กระทั่งกฎหมายก็ระบุว่าครับ อืมมาร ยาท

ต่อ ศาลนะครับจะต้องทำตัวยังไงนะครับต้องเชื่อฟังยังไง นะครับต่อคดีความ ต่อลูกความค่ะอืม
คือไม่ใช่ว่าจะไปอันที่สี่เนี่ยคือไปยุโยงนะครับอุ้ยมันต้องฟ้อง
นี่มัน ต้องฟ้อง แล้ว เอออย่างนี้มันต้องอุ้ยอย่างนี้อย่าไปยอมนะยอมไม่ได้อย่างนี้ต้องฟ้องเลยเรียกเลย รีดเลยแบบ นั้น
คือยุโยงให้เกิดคดี ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอื ม
คือทนายบางคนก็จะหาหางานทำล่ะครับนะครับทีนี้ไม่รับสินบนโอ้อันนี้น่าสนใจมากครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับทนายความเป็นอาชีพที่ชี้เป็นชี้ตายได้
ฉะนั้นบางคนที่เดือดร้อนจึงอยากได้ทนายที่ดีแต่มีทนายหลายคนที่ใช้คนใหญ่คนโตเพื่อวิ่งคดี
ทำให้คดีพลิกและจบลงอย่างรวดเร็ว
อันนี้หมายความว่าการรับสินบนนี่ก็อาจจะไปอย่างที่ผมบอกแล้วรับจากฝ่ายตรงข้าม
ล้มคดี ล้มคดีใช่ไหมครับไป บล็อกพยาน
ใช่ไหมครับมันมีหลายวิธีดังนั้นถึงบอกนะครับ
ว่ามันมีมัญญาติทั้งหลายที่เขาระบุไว้เลยครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับคดีความต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วัญญาติในการแต่งกายก็มีด้วยนะครับ
มัญญาติของการ เรื่องต่อทนายความด้วยกัน
จะไม่แย่งชิงทำการคดีนะครับประมูลคดีได้รับการยินยอมนะครับ
มีเหตุผลด้วยถอนตัวเนี่ยไอ้ใบนี้แหละครับนะครับสมมุติเราไม่พอใจทนายคนนี้
นะครับเราแต่งทนายคนนี้ไปแล้วก็ต้องมีการถอน
นะครับไม่งั้นก็จะมีสองทนายสองคนในคดีเดียวกัน ไม่ได้
ไม่ได้สิครับนี่มันเป็นมัญญาตินะครับ
หรือแม้กระทั่งมัญญาติต่อการต่อตัวความนะครับ
กระทำการยุโยงส่งเสริมให้ฟ้องร้องคดีกันนะครับ
โดยการหามูลไม่ได้ใช้อุบายอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจูงใจ
ให้ผู้ใดมอบคดีให้แก้ต่างให้หลอกลวงให้เขาหลง
ว่าคดีนั้นจะชนะแน่ ยกตัวอย่าง โอ้โหอันนี้มันเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับผมได้พูดมาให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของทนาย
ก็เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เคยช้ำใจครับในเรื่องของการใช้ทนายนะครับ
แต่เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วนะครับแต่พอผมมาเห็นคดีของแม่น้องบีม

เสร็จแล้วก็ค่อยโผล่ออกมานะครับ
แล้วก็ใช้ลูกเล่นทางกฎหมายช่องทางทางกฎหมายหลบเลี่ยงไปนะครับ
ก็พูดง่ายว่าเหมือนกับพ่อค้าล่ะครับเป็นหนี้เขา
ออกมาตอนนี้ก็เหมือนกับแหมไม่ได้

ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลักษณะแบบนี้แหละครับ ไกล่เกลี่ยทีหลัง อืม
อะทีนี้เราไปเรื่องต่อไปคุณมิ้นมีอะไรอีก
พระราชกำหนดแรงงานต่างด้าว โอ้โหเรื่องนี้ผมบอกไปแล้ว
เพิ่มเวลาให้แล้วนะคุณชูวิทย์จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะ
ก็ผมบอกแล้วทีนี้ตอนนี้เนี่ยเรื่องที่มันหนักกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหมครับ
ท่านนายกท่านก็ออกมาพูดท่านผบตบท่านใครต่อใครก็ออกมาพูด

มันเหมือนกับว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะ
ถามว่ามันกระบวนการเนี่ยมันมาตั้งแต่ต้นนะครับท่านผู้ชมครับ
คือต้นทางกว่าจะเข้ามาได้แรงงานต่างเหล่านี้เขาจ่ายสตางค์

จ่ายตั้งแต่แต่สมมุติพม่าเขาก็ต้องจ่ายในหน้าพม่า ใช่
เมื่อข้ามมาทางชายแดนก็ต้องจ่ายนะครับ
เข้ามาทำงานก็ต้องหาในหน้าไทยจ่ายอีก
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่ความเดือดร้อนเนี่ย
จะถามว่าไม่ใช่เราพูดให้คนต่างด้าวนะครับ
เพราะว่าทุกวันนี้โรงงานต่างนี้ใช้คนไม่ได้ใช้คนไทยนะครับ
การผลิตต่างก็ไม่ได้ใช้นะครับ
หรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกแม่บ้านที่รับทำงานในบ้านเนี่ย
ก็ไม่มีคนไทยแล้วนะน้อยมากครับที่คนไทยจะทำนะครับ
ทีนี้ปัญหาของมันก็คือว่าถ้าเกิดเป็นคนต่างด้าว
ถ้าเกิดผิดเลยเนี่ยเขาให้กลับประเทศ
ผิดเลยหมายความว่าไม่มีใบอนุญาตไม่มีพาสปอร์ต
ไม่มีอะไรเลย ซึ่งคุณมิ้นรู้ไหมครับว่ามีเท่าไหร่

มากกว่าห้าสิบคุณเอาเจ็ดสิบเลยใช่ไหมโอ้คุณคุณเยอะนะ
อันนี้มากกว่าห้าสิบ ก็ คือมากกว่าครึ่ง เพราะ เท่าที่ดูเวลาจับทีนี่มันเยอะมากจริง
ใช่ครับคือพูดง่ายว่าตำรวจจะจับเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น
จะจับแรงงานต่างด้าวที่ผิดเนี่ยนะครับคือจับไปปุ๊บตอนผมอยู่คุกนี่แน่นเลยครับ
คือหมายว่าห้องนึงเคยนอนห้าสิบคนตำรวจจับมาให้กลายเป็นร้อยเลย
กระบวนการตรงนี้นะครับเป็นค่อนข้างยุ่งยาก
คือทางรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาแล้วถามว่าปรับสี่แสนนี่ยังต่ำสี่แสนนี่โอ้โห
มันดุเดือดมากครับ กฎหมายเนี่ยก็ถือว่ากฎหมายหมดตัวฮะ จุกนะคะ
มีคนเดียวแม่บ้านคนเดียวโดนสี่แสน
สี่แสนไม่รู้จะหาที่ไหนมาให้เลย แล้วครึ่งหนึ่งอะ
คุณมิ้นบอกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมยังเกรงใจนะเอาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เอาแค่เจ็ดสิบเลย
คือเยอะมากครับที่เข้ามาแบบผิด
ผิดในหมายความไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มี ทั้งพาสปอร์ตไม่มีทั้งใบอนุญาตจัดหางาน อืม
คือตรงนี้ถ้าเกิดมีแล้วทำผิดหมายความว่าผิดนายจ้าง
หมายความว่าได้ใบอนุญาตทำกับนายจ้างคนนี้ไปทำกับคนนี้
ผิดเรื่องเกี่ยวกับงานที่ได้รับอนุญาตประเภท
อันนี้มันยังโอเคนะครับไอ้ที่ไม่มีเลยเนี่ยสิครับโอ้มันเยอะ
และตอนนี้ที่ไม่มีเลยเขาให้กลับประเทศไปเลย
เริ่มตั้งต้นใหม่ที่ประเทศต้นทางเลย
ไปทำพาสปอร์ตไปทำใบอะไรลงทะเบียนกันให้เรียบร้อย

โอ้โหแล้วนี่กฎหมายเขาขยับให้กี่วันนะ
จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ หก เดือน
ให้ง่ายว่ากฎหมายนี้ชะลอไปหกเดือน
ท่านผู้ชมครับอย่าไปคิดเรื่องล้อเล่นนะครับ

เพราะว่าตั้งแต่ต้นผมก็เตือนมาโดยตลอดว่า
กฎหมายฉบับนี้ออกมาคนยังไม่รู้พรกรฉบับนี้

ตอนนี้มีแรงงานที่เคลื่อนย้าย

ใครจะทำงานใครจะล้างจานตั้งแต่
ใครจะทำงานบ้านใครจะทำงานโรงงาน
สายการผลิตต่างซึ่งต้องอาศัยคนเต็มจำนวนถึงจะผลิตได้
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นผลคุณมิ้นครับ
อีกเดือนหรือสองเดือนผมคิดว่าสต๊อกที่หายไป
หมายความสต๊อกที่ยังเก็บอยู่เริ่มหายไปแล้ว
ต้องผลิตใหม่แล้วไอ้ตรงนี้แหละครับจะเป็นปัญหา

เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพระราชกำหนดนี้ไม่ได้มีไว้ผู้คนต่างด้าวนะ
ผู้ประกอบการแล้วก็นายจ้างต่างด้วยล่ะที่จะต้องตระหนักกันให้ดี
ต้องตระหนักเลยครับเพราะว่าโอ้โห โดนไปสี่แสนคือแหม คือ ก็น่าจะเข้าใจนะว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่สามารถจะแก้ไข
ปัญหาได้โดยทันที เงินสี่แสนปรับเนี่ยยังต่ำนะครับ
แสนถึงแปดแสน ไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นนะครับเป็นหลักแสนแล้วนะครับการปรับอยู่นี้

ก็อาจจะเป็นผลดีสำหรับการชะลอมาตรานี้เอ่อขออภัยชะลอพระราชกำหนดนี้ออกไป หก เดือน
แต่ว่าแรงงานที่เดินทางกลับไปเนี่ยเขาจะกลับมาหรือเปล่า

เพราะว่ากว่าจะกลับเข้ามาตามกระบวนการคือคนมันเยอะ
ค่ะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไปที่ไหนนะที่อลันนะครับ

ซึ่งไปกระจุกอยู่ที่ชายแดนนะครับ
ออกก็ต้องผ่านกลับมาก็ต้องผ่านอีก
ดังนั้นเป็นปัญหาอย่างมากครับตอนนี้
ต้องจับตาดูกันให้ดีนะคะสำหรับกรณีนี้

ส่วนแรงงานเองก็ต้องมีการปรับตัวด้วยเหมือนกัน
วันนี้ตีแสกหน้ากันสองเรื่องใหญ่ๆแล้วกันนะคะครับ
พรุ่งนี้กลับมาติดตามชูวิตตีแสกหน้ากันได้ใหม่นะคะ